ดีนี่ออร์แกนิกซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดอ่อนโยนด้วยพลัง Duo Active Enzyme

ซึ่งวันนี้ก็คือ

เราก็จะมีการนำเสนอเกี่ยวกับกลุ่มภาคีนิรนาม
และแนวร่วมเนี่ยนำมวลชนจัดกิจกรรมม็อบตำรวจล้มช้างเนี่ย
ที่หน้าตรงแยกราชประสงค์เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมเมื่อกี้เพิ่งผ่านมาค่ะ
เขาบอกตอนนี้หลีกเลี่ยงเส้นทางพอสมควร
เมื่อตอนประมาณสักห้าโมงรถเมย์เพิ่งไปก็
ก็เริ่มมีคนมากันเยอะแล้วค่ะ

แต่สองข้างทางไม่ว่าจะเป็นตรงหน้าห้างเกษร
หรือว่าจะเป็นตรงโค้งตรงข้ามกับพระพรม

ซึ่งแน่นอนม็อบตำรวจล้มช้างเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะฮะ
หลังจากที่การประชุมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้ยัตติ

แล้วก็มีการหยิบยกการโยกย้ายข้าราชการตำรวจขึ้นมาอภิปรายคุณ ค่ะ
แล้วก็เวลาหกโมงเย็นก็คือตอนนี้นะฮะ

ทำกลางการรักษาความปลอดภัยของ บริเวณตำรวจ

ล่าสุดครับขอข่าวนี้ก่อนแล้วกัน

พร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยดูแลการชุมนุมขอให้ใช้ความระมัดระวังอาจเกิดความยั่วยุจากผู้ชุมนุมได้
ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเขาเตรียมความพร้อมรับการชุมนุมที่แยกราชประสงค์เนี่ย
โดยที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาได้จัดเตรียมกำลังควบคุมฝูงชน
เฝ้าระวังเหตุตามมาตรการนะฮะมาสแตนบายรอคำสั่งไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ
รวมทั้งนี้มีการเตรียมรถฉีดน้ำแรงดันสูง๒คัน
รถบรรทุกน้ำสองคันรถบรรทุกติดตั้งเครื่องขยายเสียงงานประชาสัมพันธ์ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลอีกคันหนึ่ง
แล้วก็รถกระบะเครื่องขยายเสียงของกองบัญชาการตำรวจนครบาลจำนวน นครบาลหกอีกหนึ่งคัน
เข้ามาจอดอยู่ที่ภายในรั้วของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้ตอนนี้คุณจะไปสี่แยกราชประสงค์พยายามหลีกเลี่ยง
ถ้าไม่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงเส้นทางการจราจรตรงนี้สักนิดนึงเพราะว่าน่าจะติด
เขาเริ่มมากันตั้งแต่หกโมงนะครับนี่ก็คือบรรยากาศสดของของหน้าราชประสงค์เลย
เป็นรถติดแล้วเห็นไหมคะ แดงหมดแล้ว แดงอยู่
ซึ่งวันนี้จริงแล้วก็ทางบชนเนี่ยเขาบอกแนะนำเลี่ยงไปเถอะว่า
แยกราชประสงค์เนี่ยเพราะว่าม็อบเขานัดรวมตัวกันเนี่ยนะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยปัจจุบันก็เป็นพื้นที่ที่แบบมีการจราจรหนาแน่นอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นเส้นทางหลักของประชาชนในการใช้สัญจรไปมาอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นตั้งแต่ตรงนี้เขาบอกไปเลยครับว่าตั้ง
ตั้งแต่เวลานี้สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะจนกว่าจะเสร็จสิ้นการชุมนุมเนี่ย
เส้นทางที่อาจจะได้รับผลกระทบและควรหลีกเลี่ยงเนี่ยราชดำริ
แยกราชดำริแยกประตูน้ำพระรามหนึ่งนะฮะ
ตรงแยกเฉลิมเผ่าจนถึงแยกราชประสงค์เนี่ยแล้วก็เพลินจิต
เพลินจิตแยกราชประสงค์ถึงแยกชิดลมครับ
และแน่นอนครับส่วนเส้นทางแนะนำให้ประชาชนไปใช้
เพื่อหลีกเลี่ยงกระทบด้านการจราจรเนี่ยหนึ่งราชปารบนะฮะ
ให้คุณไปทางราชปารพซะไปทางเพชรบุรีซะไปทางถนนพญาไทย
พระรามสี่อังรีดูนังสารสินศรีลมนะครับ
แล้วก็ถนนสาธรณ์ถนนวิทยุนะครับแล้วก็ถนนสุขุมวิท
ซอยต้นสนถนนหลังสวนคือพยายามเลี่ยงออกไปซะ
นี่แล้วแปลกนะทุกวันนะเส้นแบบนี้มันจะมีแดงบ้างเขียวบ้างใช่ไหม
แต่วันนี้มันแดงตรงกลางเห็นเป็นบวกนะนอกนั้นข้างเขียวหมดเลย
คือไม่มีใครไปแถวนั้นมุ่งแต่จะไปตรงจุดนี้เนาะ
หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับสามารถสอบถามที่ศูนย์
เราก็จะนำเข้ามารายงานเรื่อยอย่างนี้แหละ เราไปกันที่นายก
วันนี้คนไปถามนายกเหมือนกันว่านายกแม่คลับเฮาส์ซะหน่อยไหม
เพราะเมื่อวานนี้มีคนอื่นเข้ามาเล่นคลับเฮาโอ้โห
คนให้ความสนใจเยอะเหลือเกินเพราะว่าคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ย
นะครับเข้ามาในนามโทนี่ โอ้มีว่าเมื่อวานเมื่อวานถึงเห็นเยอะมาก
ก็มองกันตรงเนี้ยนะฮะโดยสมาชิกเข้าไปร่วมกันแสดง
ที่เห็นเขาบอกต้องเปิดทั้งหมดห้าห้องหกห้องเลย

วันนี้คนเขาก็เลยเอาเรื่องนี้ไปถามนายกรัฐมนตรี

เขาบอกว่าไม่เล่นอะ ไม่เล่นไม่ได้มีเวลาค่ะ

หลังที่คุณทักษิณเนี่ยร่วมวงพูดคุยเมื่อวานนี้

ผ่าน video conference นะฮะก็คือการประชุมคอรมอลแหละ
ก็ก่อนเข้าการประชุมวันนี้
ในขณะที่นายกรัฐมนตรีสายหัว

เมื่อถามย้ำว่าจะโหลดแอปพลิเคชันดังกล่าวหรือเปล่า

อันนี้ก็คือเป็นอันนี้แต่แน่นอน
ท่านนายกเขาอาจจะกำลังแบบว่าต้องติดตามความคืบหน้า

บอกว่าหลังจากรับมอบวัคซีนโควิดสองแสนโดสแรก
จะมีการเริ่มฉีดในสามวัน
เขาก็ยึดในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็มีการเปิดเผยความคืบหน้า
เกี่ยวกับเรื่องของการจัดหาวัคซีนต้านโควิด๑๙
ท่านบอกว่าจะเริ่มฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายวางแผนเอาไว้ภายในสามวัน
สำหรับคนไทยจะได้ฉีดวัคซีนฟรีทุกคน

แล้วก็ล็อตสามเนี่ยหนึ่งล้านโดส
จะตามมาในเดือนมีนาคมแล้วก็เมษายน
ส่วนหนึ่งก็จะใช้สำหรับฉีดเข็มที่สอง
ให้ผู้ที่ได้รับโดสแรกไปแล้ว

ก็จะได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาอีก
ล้านโดสแล้วก็จะตามมาอีกสามสิบห้าล้านโดส
ที่ได้ส่งเอกสารบางส่วนไปแล้วแต่ยังไม่ครบถ้วน
ส่งตัวแทนมาพูดคุยยังไม่ได้ส่งเอกสารมานะคะ
ทั้งนี้จะเห็นว่าเราเปิดรับวัคซีนจากทุกบริษัทเลย
บางส่วนนั้นก็อยู่ในขั้นตอนของการขอเอกสาร
บางส่วนอยู่ระหว่างการเจรจา
อย่างไรก็ตามค่ะผู้ผลิตวัคซีนหรือว่าผู้นำเข้านั้น
จะต้องขอจดทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
หรือว่าออยเพื่อที่จะตรวจสอบประสิทธิภาพของวัคซีนก่อน
เพราะว่าเราจะต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของคนไทยเป็นอันดับแรก

ในขณะเดียวกันในแพทยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกนะคะ
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ก็มีการโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊ก

ท่านก็ระบุบอกว่าจากการขึ้นทะเบียนในประเทศไทย
ยังมีข้อมูลการฉีดในผู้ที่อายุเกินหกสิบปีจำนวนน้อย
ซึ่งจากการศึกษาในระยะที่๑ถึงระยะที่๓
มีผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีหรือว่าประมาณร้อยละสี่
ดังนั้นเนี่ยทางคณะกรรมการจึงอนุญาตให้ฉีดในภาวะฉุกเฉิน
กับผู้ที่มีอายุสิบแปดถึงห้าสิบเก้าปี

รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขรองนายกรัฐมนตรีคือคุณอนุทินเนี่ย
เขาบอกเลยว่าไทยเนี่ยจะได้รับวัคซีนจริงเนี่ย
ยี่ห้อเมื่อไหร่รู้ไหมฮะพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้อย่างที่เมย์บอกไปใช่ไหมจ๊

ยี่ห้อที่เราได้รับก็อย่างที่น้องบอกว่า

นะครับแอสต้าเซเนกาเนี่ยเราจะได้รับช่วงบ่าย
นักข่าวก็ถามคุณอนุทินทำไมไม่เห็นจะบอกก่อนเลย
คุณอาจจะว่าอ้าวก็ดราม่ามันเยอะนี่
เพราะดราม่ากันเยอะไงทำไมไม่กล้าส่ง
คือคุณอนุทินเขาบอกอย่างนี้เลยครับว่า
วันนี้นายกรัฐมนตรีจะเป็นคนไปรับวัคซีนเอง
ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้การฉีดวัคซีนเนี่ย

เรื่องหนึ่งเมื่อกี้เมย์บอกไปแล้วอายุ
แล้วก็จะเป็นวัคซีนจากแอสตราเซเนก้า
คือเขาบอกเลยว่าพรุ่งนี้

ก็จะได้แอสต้าเซเนก้าจำนวนสัก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โดส
ใช่ไหมเม นะครับ ใช่โดยประมาณค่ะ
ซึ่งแอสตราเนี่ยเขาก็เห็นว่าไทยเนี่ยมีสถานการณ์การระบาด

ค่ะ นะครับคราวนี้ที่ไม่พูด

คุณอนุทินบอกอย่างนี้แล้วก็ทำให้กดดัน

นะแล้วก็ช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบสี่คือพรุ่งนี้ถูกต้องไหมฮะ ค่ะ
กุมภาพันธ์ก็จะมีการส่งวัคซีนป้องกันโรคเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยนะครับ

อันนี้ก็เป็นไปตามแพลนที่เขาได้แถลงต่อในรัฐสภาอยู่แล้ว
สาธารณสาธารณรัฐประชาชนจีนนะก็จะมีเที่ยวบินที่มาถึง
เพราะฉะนั้นก็พรุ่งนี้วัคซีนเราจะมาถึงกันแล้ว
นายกจะถ่ายจะฉีดหรือเปล่าคนแรก
ท่านเคยพูดไว้นะ ท่านเคยพูดไว้ คนแรกนี่คะ
แต่ตามนี้จริงคืออย่างที่เราบอกไปว่า
คุณอนุทินฉีดนายกจะฉีด

แต่เอาจริงใครจะได้เข้าคิวก่อนนะ
ก็ต้องเป็นเจ้า หน้าที่ทางการ แพทย์ก่อน เขาก็จะต้อง

ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าทำไมถึงเป็นอายุ
แปดถึงห้าสิบเก้า เพราะบางทีอย่างอายุต่ำกว่า สิบแปด
ในกลุ่มคนที่เขามีการเทสวัคซีนเนี่ย
ยังไม่ค่อยได้มีข้อมูลในเรื่องของการศึกษากลุ่มกลุ่มกลุ่มต่ำกว่าสิบแปด
หรือแม้กระทั่งบอกว่าอายุมากกว่าหกสิบปี
บางคนบางทีก็อย่างที่บอกไป
เขาก็จะมีกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างแต่ไม่ได้บอกว่าจะไม่นะ
ใช่ก็ต้องย้ำว่าไม่ได้ช่วยรักษานะคะ
แต่ว่าแค่ป้องกันให้ทุเลาเบาบางลงได้
ซึ่งวันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศไทยก็เก้าสิบห้ารายด้วยกัน
สะสมตอนนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ราย
หายป่วยแล้วนะวันนี้เนี่ยนะคะ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบหก ราย
รวมผู้เสียชีวิตอยู่ที่แปดสิบสามรายค่ะ
ก็จะแบ่งจากกลุ่มไม่ว่าจะเป็นของการเฝ้าระวังแล้วก็ระบบบริการ ห้าสิบสอง ราย
ค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในชุมชนวันนี้ สี่สิบเอ็ด รายค่ะ
แล้วก็เดินทางกลับจากต่างประเทศเข้าสถานกักกันโรคอีกสองรายด้วยกัน
โอเคก่อนไปเล่าเรื่องเมียหลวงเมียน้อยเนี่ย

เป็นสิบปีน้องเขาบอกว่ามันมาเขามีมาเป็นสิบสิบปี

ที่ไปผ่านการพิสูจว่าเป็นของจริงแล้วเนี่ยนะเก้าสิบกะรัตฮะ โอ้โห เท่าไหร่อะ โอ้ประเมินมูลค่าเท่า แล้วก็ตอนนี้ได้ออกใบรับรองมาแล้วเป็นของจริงเพื่อการยืนยันแล้วก็ตอนนี้เขาเก็บเข้าตู้เซฟธนาคาร
เลย คนที่เอาวันนี้เอามุกเมโลออกมาเนี่ยอาชีพเป็นกุ๊ก กุ๊กทำกับข้าวอะ เขาบอกว่าตรงเนี้ยเจอมุกเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็ได้ซื้อหอยกระโจงโดงว่ะ เหมือนกัน เขาบอกไหมคะว่าได้มาจากไหน เอาเหมือนวันนั้นเลย
ปีห้าสี่ก็คือเมื่อสิบปีที่แล้วเขาไปซื้อหอยกระโจงโดงที่ตลาดลานโพที่นาเกลือ
มาทำอาหารแต่ปรากฏว่าแกะหอยขนาดที่กำลังจะกินปุ๊บ
อะไรกลมวะลูกกลมและไอ้ลูกกลมเนี่ยมันส่องประกายด้วย
แต่เบื้องต้นก็คิดว่าเออน่าจะเป็นหอยมันไปกินตะกัวมา
มันเลยมีกลมๆขึ้นมา มันไปกินตะกั่วมาหรือเปล่านะครับ
ก็เพื่อนำมาถ่วงน้ำหนักให้หอยหนักขึ้น นึกออกป่ะหมายถึงว่ากุ้ง ถูก ก็อื มนึกว่าเพิ่มราคา ว่าอย่างนั้นเถอะ
คือเอาง่ายเหมือนกุ้งอะกุ้งถ้าสมมุติจะทำให้น้ำหนัก
ซึ่งก็จะใส่ตะกัวตรงหัวให้น้ำหนักมันขึ้นถูกต้องปะล่ะ
เขาก็คิดว่าเออเนี่ยมันน่าจะมีคนเอาตะกัวไปใส่ในหอยเพื่อที่น้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้น
คิดว่าเป็นเมโลแล้วตอนนั้นน่ะก็เป็นข่าวดังดังอยู่พอดีเลย
ถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วก็บอกว่าเป็นข่าวดังเกี่ยวกับใส่ตะกัว
แต่ลองใช้มีดเจาะ ทำอะไรไม่ได้ฮะจึงว่า ก็เก็บไว้ตรงไหนรู้ป่ะ
เก้าสิบกระหลัดเนี่ยทิ้งไว้ตรงหิ้งพระมาตั้งเป็นสิบปีแล้ว
ดีนะยังอยู่ในหิ้งพระ ทิ้งไว้ตรงหิ้งพระมาเป็นสิบสิบปี
ปรากฏว่าเนี่ยเราจะต้องไปขอบคุณนครศรีธรรมราช
ที่น่ะเขาบอกอยู่ดีเขานั่งดูข่าว นั่งดูข่าวอยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ย มันคุ้นว่ะ เหมือนเราเคยมีว่ะอย่างนี้เราเคยเจอว่ะ เออ
ก็เลยแบบไปดูสิบปีนะน้องก็ยังอยู่บนหิ้งพระ
นะฮะก่อนที่เอาไปตรวจวันนี้ก็เป็นวันที่เขาเอาไปตรวจที่สถาบันวิจัย
พัฒนาอัญมณีเครื่องประดับแห่งชาติเนี่ยว่าวันนี้ได้รับการรับรอง
ยืนยันว่าเป็นของจริงแล้วแล้วตอนนี้มีคนติดต่อขอซื้อแล้ว
ว้าวให้เท่าไหร่คะ ให้เท่าไหร่ ซึ่งเขายังไม่บอกราคานะฮะ
แต่เม็ดนี้เขาบอกว่าไอ้เม็ดนั้นน่ะหนักแค่หกสิบห้าจุดห้าเจ็ดกรัฐ
แต่เม็ดนี้เก้าสิบจุดหนึ่งศูนย์กรัฐแต่อยู่ในจังหวัดเดียวกัน
อยู่จังหวัดเดียวกันแล้วก็หอยชนิดเดียวกัน
แล้วก็ขึ้นทะเบียนทั้งคู่แล้วนะคะครั้งที่แล้วที่มีข่าวอันนั้นออกมา
อันนี้ก็ออกมาแล้วเนาะ ต้องขอ ด้วย นะคะ อันนี้ก็ได้อีก เนาะ
ก็เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานำเสนอข่าวก็เลยคนรู้ว่าฉันว่าต้องมีอีกเดี๋ยวมีอีก
นั่นน่ะสิ ชลบุรีเต็มเลยป่านนี้หอยเหยน่าจะหมดใช่ไหม
เขาไม่ขายกันแล้ว ก็คนที่เขาได้นั่นน่ะซื้อหอยห้าสิบบาทเขาบอกอีกวันหนึ่งสามพันคน หมดเลยอะตอนนี้
พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ขาย ไม่ขายแล้วเก็บหมด
ท่านผู้ชมฮะดูเหมือนศึกเมียน้อยเมียหลวงครั้ง

เอาเป็นฝั่งเจ้าสาวในคลิปฮะโพสต์ระบุเชิงข่มขู่ว่า
ฟ้องมาก็ฟ้องกลับค่ะ ข้อหาอะไรจะไปฟ้องเขากลับ ค่ะ
ข้อหาบุกลุกไงคะดูหมินซึ่งหน้าประจานทำให้อับอายเสียชื่อเสียง
คือเอาง่ายเจ้าสาวเขาบอกว่าไปหนึ่งไปบุกลุกบ้านเขาผิด
นางบอกอย่างนี้หนูปรึกษาทนายแล้วค่ะสองข้อหาเรียกค่าเสียหายได้
ล้านบาท เดี๋ยวนะคุณเรียกเขาขนาดนั้นเลยเหรอ อีกฝ่ายเรียกสามแสนอีกฝ่ายเรียกสอง อันนี้เรียกสองล้าน
หนูจะสู้ค่ะเพราะอะไรหนูไม่มีความผิดฝ่ายชายทำหนูท้อง
เขาสารภาพแล้ว เขาขอรับผิดชอบทุกอย่าง ค่ะ
ล่าสุดฝั่งเมียหลวงเนี่ยเขาออกมาโต้กลับว่า
ขอเรียนชี้แจงนะคะว่าทำไมเรียกค่าทดแทนสามแสนบาท
ทางเรายื่นร้องต่อสารตั้งแต่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์
เรื่องที่ตอนนั้นเอาเมียหลวงก่อน เมียหลวงคือคนที่ถือทะเบียนสมรสอะ
จำได้ไหมฮะเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยเป็นฟ้องต่อสารวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์
วันที่มีการจัดงานแต่ง คือเช้าเนี่ยไปถ่ายคลิปวิดีโอ
บ่ายก็ไปฟ้องศาลเลยนะฮะแต่เราเนี่ยมีการวางเงินค่าขึ้นศาล
ถ้าเรียกเรียกมากไปก็ต้องอาจจะวางเงินเพิ่มขึ้นคือต้องมีการวางเงินถูกต้องไหม
เขาก็ต้องดูเงินที่คุณมาวางอะสมมุติอยู่ดีคนอย่างนี้คนก็เลี้ยงเรียกร้อยล้านพันล้านกันหมดสิ
เขาก็ดูว่าเงินที่มาวางเท่าไหร่สมมุติคุณเรียกมากคุณก็ต้องวางเงินผ้ามาก
ซึ่งศักยภาพของเรามีแค่นั้นแหละเพราะว่าเอาตรงภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลหลายอย่างไหน
บอกว่าจะไปขึ้นศาลอีกค่าเสียเวลาหยุดงานอีกนะเราก็แค่ชาวบ้านธรรมดา
มนุษย์แม่กินเงินเดือนคนหนึ่งตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะจะดังระดับประเทศหรอก
นางก็บอกว่าความจริงนางไม่คิดว่าจะดังระดับประเทศหรอกยื่นฟ้องไปแล้วก็รอสารตัดสินคดีว่าจะเอายังไง
กว่าจะได้เงินค่าทดแทนเนี่ยแล้วก็เรียกตามความสามารถที่พอจะวางเงินได้
ก็เลยปรึกษาทนายพัฒน์ว่าเรียกตามความเหมาะสมแล้วกัน
ส่วนเรื่องที่เห็นในข่าวว่าจะฟ้องกับสองล้านบาทยังไงก็ขอจ่ายค่าทดแทนสามแสนมาก่อนแล้วกัน
นางบอกก่อนจะเรียกสองล้านจ่ายให้เขาสามแสนก่อนเป็นค่าทดแทนมาก่อน
ผู้สื่อข่าวก็ได้ลงพื้นที่สพเมืองชัยนาธครับซึ่งเป็นสถานที่ที่ทำงานของตำรวจหนุ่มรายนี้นะ
ซึ่งไม่ได้โดนพักงานที่เป็นข่าวเขาบอกว่าอยู่ในการลาพักร้อน
นะครับแล้วก็จะครบกำหนดในการลาพักร้อนหรือกำหนดลาเนี่ยวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
ที่เข้ามาพักอาศัยตามที่เป็นข่าวคือมีข่าวว่าตอนนี้
ตำรวจคนที่เป็นข่าวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาย้ายออกมาจากบ้านไปแล้ว
ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่แฟลต์ตำรวจแล้ว
วันนี้นักข่าวเขาเลยลงไปดูไงปรากฏแฟลตก็ไม่มีอยู่
แล้วก็เขาไม่ได้ทำงานเขาจะลาถึงวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
ก็ไม่อยู่ให้ทัวร์ลงหรอกเนาะเขาก็ไม่อยากโดน
แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดได้โทษจริงก็จะถูกขังนะสามสิบวันเนาะ
แต่ไม่ถึงกับออกราชการใช่ไหมว่าอย่างนั้นนะคะ
เอาจริงกลายเป็นว่าฝั่งผู้หญิงต้องออกมาตอบโต้กัน
สุดท้ายจริงมันก็เริ่มต้นมาจากคนตรงกลาง

มีวิธีในข่าวนี้นะ

ที่จะไม่ให้เดินทางไปถึงขั้นนี้นะคะ
เขาบอกว่ากลายเป็นภาพที่ทุกคนพูดถึง
ทีนี้เนี่ยนะคะหลังจากข่าวได้ออกไปแล้วเนี่ยนะคะ
ก็มีนายตำรวจท่านหนึ่งเนี่ย
ก็ได้ติดบัตรทะเบียนสมรสนะ

เจ้านี้ก็เหมือนกันนะคะภรรยาเนี่ยก็ให้สามีเนี่ย
ติดใบทะเบียนสมรสไปด้วยในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะ
เพราะว่าเกรงว่าสาวเนี่ยนะคะจะมาหลงเสน่ห์สามีนะคะ

เขาก็บอกว่าไม่อยากให้เป็นข่าวนะ
ล่าสุดสิบตำรวจเอกธนพัฒน์ธรรมวงศ์นะคะ
ผู้ช่วยพนักงานสอบสวนนะคะ
ที่อำเภอเสม็ดอำเภออำเภอเสม็ดนะจังหวัดชนบุรีนะคะ
ก็เปิดเผยว่าสงสัยว่าภรรยาเนี่ยนะคะจะกลัวมาก

ก็เลยเอาใบทะเบียนสมรสเนี่ยนะคะติดใส่มาด้วยค่ะ
และที่สำคัญนะคะบอกเลยบอกตรงเลยว่า
ภรรยาตนเนี่ยเป็นคนที่ขี้หวงมาก เขาหวงมากนะคะ
สมรสไปเลย ให้พกเลย ค่ะ ติดอยู่ที่เสื้อข้างนอกเลย
ใช่ค่ะทำแบบนี้นะคะเขาบอกว่าทำไมเขาถึงยอมทำรู้ไหม ทำไม
พื่อที่ว่าภรรยาเนี่ยจะได้ สบายใจ เออน่ารัก จังเลยนะ คะจะได้ สบายใจ อืม อ๋อเห รอ
เขาบอกว่าทำแบบนี้ให้สบายใจแล้วก็เวลาออกไปทำงาน
ก็จะได้สบายใจนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้รับก็คือ
ประชาชนที่มาติดต่องานที่สภ.เสม็ดนะกล่าวว่าเออรู้สึกดี
น่ารักเนอะ ไม่มีใครว่าเขานะ บอกรู้สึกดีเหมือนกันที่ทำแบบนี้นะคะ
เพราะว่าสาวจะได้รู้ว่านายตำรวจท่านนี้สมรสแล้วค่ะ
แล้วแบบมีย่อมีย่อทะเบียนสมรสให้เป็นอันเล็กแล้วติดหน้าอกนะ
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ สัมภาษณ์ค่ะ ได้รู้ว่า มาทำงานจริงครับ มาทำงานครับมาเข้าเวรครับ มาทำงานนะ แล้วก็ได้รู้ว่ามีแฟนแล้ว อืม ทำไมต้องทำแบบนี้แฟนกลัว แฟน ถูกต้องครับ ครับ
กลัวไง แฟนกลัวครับ กลัวกลัวเป็นเหมือนในข่าวครับ นั่นแหละ นั่นแหละ คือนอกจากชื่อแล้วเนี่ยอ่าเอาทะเบียนสมรสมาโชว์นิดนึง เลย
เห็นคุณตั๊กบริบูรณ์เล่นอยู่มียืนอยู่ที่รถกับคุณเอลซี่ภร

เบียนสมรสแปะอยู่ที่รถใหญ่มากอันนั้นอันนั้นขยายออกมาใหญ่โตเลย

ถ้าเกิดว่าดื้อนักนี่ค่ะทำแปะหน้าผากไว้เลยนะคะ
จริงนะไม่ว่าจะเป็นทะเบียนหรือว่าวิธีใดก็ตาม
มันอยู่ที่ความซื่อสัตย์ของสามีนะ

เพราะว่ามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่ใช่แค่เป็นสามีภรรยานะ มันคือ buddy กันไปตลอดชีวิต ฉันทุกข์เธอปลอบเธอปลอบฉันทุกข์คืออันนี้สำคัญ นะมันคือ อืม ใช่ อืม สุดท้ายมันก็ไม่มีความสุขกันหมดอะ
ตรงกลางก็สุขทุกผสมอะไรกันก็ไม่รู้ อย่าหาเรื่องใส่ตัวและที่สำคัญนะหลายบ้านนะคะที่เป็นแบบนี้

สุดท้ายป่วยก็ต้องกลับมาบ้านหลัก อืม
ก็ต้องกลับมาบ้านหลักให้ให้เมียหลวงดูแล
ใครเขาจะเอาเวลาป่วยแล้วอะถูกป่ะเพราะฉะนั้นอย่าทำอย่าทำ

พรุ่งนี้นอกจากวัคซีนมาเขาบอกมันฉันไม่เชื่อ

วันก่อนที่บ้านก็หนาวจริงนะมดดำ
ฉันจมูกบี้เลยนะ มดดำเธอสะเทินน้ำสะเทินบกหรือเปล่า ไม่เชื่อ
ไม่จะรู้สึกอะไร หนาวเลย มันไม่เคยหนาวสักทีใช่ไหมอะเดี๋ยวมาฟังช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ สักครู่ค่ะ
ดูดีมีออร่าแบบเบลล่า
เมื่อวานนี้เรียกว่าเรื่องนี้คุณพี่น่าจะมีเรื่องเล่ากันไปเนาะที่
เกี่ยวกับครูมวยที่โดนฆ่าตายใช่ไหม ถูกต้องถูกต้อง
ซึ่งก็มีการเค้นสอบคุณพลอยไพรินนะคะแปดชั่วโมง

จากกรณีที่นายวิชาญมะลิทองหรือว่าแดงเป็นครูสอนมวยนะคะ
ถูกคนร้ายใช้ของมีคมปาดคอจนเสียชีวิต
ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็สามารถจับกลุ่มตัวนางสาวพลอยไพริน
อายุสามสิบสองปีค่ะหญิงสาวคนสนิท
ตามหมายสารในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธมีดในเมือง
หมู่บ้านหรือว่าทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตตามที่เสนอข่าวไปแล้วนะคะ

ล่าสุดพันธบรวจเอกสุรพงศ์พุทธขาวผู้กำกับการสอนอประเวศ
ก็เปิดเผยบอกว่าแม้ว่าผู้ต้องหาจะยืนยันว่าลงมือทำคนเดียว
แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อ
เรื่องต้นจะทำการสืบสวนว่ามีบุคคลอื่นเกี่ยวข้องอีกหรือไม่
หากพบก็จะทำการออกหมายจับต่อไปค่ะ

ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นของบุคคลใด
แล้วก็ผู้ต้องหานำมาจากที่ไหน
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็ยังต้องรอผลจากกองพิสูจน์หลักฐาน
ในส่วนของรอยนิ้วมือแฝงจากมีดแล้วก็ในบริเวณในรถนะคะ
ว่ามีผู้ใดอยู่ที่เกิดเหตุอื่นอีกหรือไม่

เนี่ยอยู่ภายในรถรวมทั้งขอทรัพย์สินคืน
เนื่องจากว่ามีหลักฐานสำคัญอยู่ภายในโทรศัพท์
ตนเนี่ยเป็นคนซื้อให้ผู้ตายแต่ถูกปฏิเสธ
จึงเกิดการโต้เถียงแล้วก็ใช้กำลังทำร้ายร่างกายกันนะคะ
ก่อนที่จะหนีไปอยู่ที่เบาะหลังของรถ
จากนั้นผู้ตายก็ได้ตามเข้ามาเพื่อทำร้ายตนเห็นมีดวางอยู่ในรถ
จึงใช้มีดปาดที่ลำคอผู้ตายหนึ่งครั้ง
เมื่อเกิดความตกใจจึงหนีมานอกรถ
แต่ผู้ตายก็ไล่ติดตามมาก่อนที่นายวิชาญจะเสียชีวิต
ได้โทรศัพท์ให้แฟนหนุ่มมารับเพื่อหลบหนีไป
ก็คือศพของอยู่ข้างนอกออกมาอยู่ข้างนอก
แต่ก็เขาก็มีข้อสงสัยเรื่องกางเกงทำไมใส่กลับด้านกันอะไรอย่างนี้
คือขออนุญาตย้อนกลับไปนะครับ
ว่าการฆ่าครูหน่วยถือว่าเป็นการฆาตกรเนี่ยโหดจริง
คือเอาง่ายเลยอะลวงมาเชื่อดคอเวอะเลย
คุณคิดดูว่าตัดตัดคอลมหายใจดับสยองเลย
ข้างรถตัวเองนะครับที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่อ่อนนุษย์
นี่คือสภาพวันแรกที่เจอคือสภาพเละเทะเลย
เลือดเกอะกังทั้งในรถนอกรถไม่ใส่เสื้อ
กางเกงในถูกถอดทิ้งประจานเลย
ชาวบ้านเนี่ยเขาว่ายังไงรู้ไหมวันที่เกิดเหตุ
เราจะขอเล่าย้อนกลับไปวันเกิดเหตุ
ชาวบ้านแถวนั้นน่ะเขาให้การว่าได้ยินเสียงโวยวายเว้ย

หลังจากทุกอย่างสงบทุกคนออกมาปุ๊บ
ก็พบว่ากลายเป็นศพแล้ว
ตำรวจเขาบอกเลยตั้งแต่วินาที
แรกปุ๊บเขาพุ่งเป้าไปเลยว่า

เพราะว่าเคยถูกพยายามฆ่ามาแล้วเนี่ยสองครั้งแต่ปรากฏว่ารอดมาได้นะครับ
ปรากฏผู้การถึงขนาดใช้ผู้การสี่เนี่ยเขาเผยเลยว่าตามผู้หญิงต้นเหตุเนี่ยพบแล้ว
อยู่ระหว่างอย่างที่เมย์บอกว่าสอบเครียดเลยส่วนมือมีดก็รู้ตัวอยู่แล้ว
ยังไม่รู้ว่าตอนนี้แต่เบื้องต้นอย่างที่เมย์เขาพูดว่าทำคนเดียว
คือตัวคุณพลอยไพรินผู้ต้องหาเนี่ยเขาให้การว่าเขาลงมือคนเดียวจากเหตุการณ์เนี้ย
ก็คือมาจากเรื่องของชู้สาวความขัดแย้งในอดีตซึ่งหลังจากเกิดเหตุ
ก็มีการโทรหาคุณโอ๊ตนะคะคุณโอ๊ตก็คือเป็นเป็นแฟน ของคุณพลอย ไพรินเนี่ย แฟนเก่า
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวให้ในโอ๊ตมาให้ปากคำ
พรุ่งนี้ก็จะมีการคุมตัวไปฝากขัง ซึ่งปรากฏว่าฆาตกรเฮี่ยมเนี่ย
ปาดคอครูมวยดับเนี่ยเขาบอกว่าเกิดขึ้นประมาณสักเที่ยงคืน
สิบสิบนาทีนะฮะเขาบอกเลยว่ารับแจ้งว่ามีการฆ่ากันตาย
ซอยอ่อนนุษย์เจ็ดสิบทับหนึ่งแหละเขตประเวทนะครับ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานไปปุ๊บก็เฮ้ย
มันอยู่หน้าหมู่บ้านเสรีอ่อนนุษย์สิบเก้าอะ
พบศพนายวิชาญหรือแดงอายุสี่สิบหกปีเนี่ย
สภาพศพเนี่ยไม่สวมเสื้อใส่กางเกงวอร์มสีดำ
ส่วนเนื้อเนื้อตัวเนี่ยนะครับ
เขาบอกเลยว่าสภาพศพเนี่ยไม่สวมเสื้อใส่เกงวอร์มสีดำ
ส่วนเสื้อยืดแขนสั้นสีแดงเนี่ย
กางเกงก็ตกอยู่ข้างในไม่สวมรองเท้า
เขาบอกนี่คือสภาพศพมีบาดแผลถูกของมีดคมเนี่ยตัดคอ
ตัดคอนะครับแล้วก็ปรากฏว่าแผลเนี่ยมันทำให้ตัวเองนอนจมกองเลือดอยู่ตรงข้างนั่นแหละ

เขาบอกช่วงเวลานั้นก็ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์เนี่ยขี่เข้ามาบริเวณนางกล่าว
ซึ่งตำรวจเขามุ่งประเด็นไปแล้วเขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยนะเปิดค่ายมวย
ไม่ใช่เป็นแค่ครูมวยเปิดค่ายมวยชื่อ
เจ้าของเลย ถูกมวยไทยยิมย่านรามสองนะครับแต่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของคนเดียว
เขามีประมาณสักสามสี่คนฮะหุ้นส่วนเขา
แล้วก็เป็นครูมวยที่ใช้ชื่อในวงการว่าวิชาน้อยสิทธิ์เจ๊เจ๊พยาวนะครับ
ปกติเนี่ยเขาจะอยู่ที่สุพรรณบุรีก่อนเกิดเหตุบอกญาติว่าเนี่ย
ทำไปทำมาผู้ตายเนี่ยมีครอบครัวแล้วมีลูกคนหนึ่งแล้วนะฮะแต่
ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้ตายไปติดพันธุ์ผู้หญิงที่ชื่อพลอยไพริน นะ
เอาจริงเขาบอกว่าพลอยไพรินเนี่ยผู้ตายอายุสี่สิบหก
พลอยไพรินเนี่ยอายุประมาณสักสามสิบสามสิบใช่ไหมน้อง
สามสิบสองนะฮะชื่อเล่นเนี่ยปรากฏว่า ซึ่งพลอยไพรินเนี่ยมีสามีแล้วใช่
พลอยไพรินเนี่ยมีสามีก็คือชื่อโอ๊ตชื่อโอ๊ตที่เมื่อกี้เราบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเออเขากำลังติดตามโอ๊ต
เป็นสามีนะ มีมีสามีแล้วอะชื่อโอ๊ตเมื่อกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ๊ตอะรู้ว่าเมียเนี่ยนอกใจ
โอ๊ตน่ะรู้ว่าเมียนอกใจมาคบกับคนที่ตายเนี่ย เขาว่าอย่างนั้น ปรากฏว่าก็เลยโกรธแค้นมาก
ก่อเหตุขับรถชนนายวิชันจนบาดเจ็บมาแล้ว ก็คือก่อเหตุจนได้รับบาดเจ็บตอนนั้นเนี่ยมีความมีการไปแจ้งความกันที่สอนอประเวศ เคยแล้ว
หลังจากเหตุการณ์แรกไม่กี่เดือนนายวิชาญถูกกลุ่มคนร้ายหลอกให้มาพบอ้างว่าจะฝึกมวยนะฮะ
แล้วก็อุ้มไปทำร้ายบาดเจ็บมาแล้ว ในระหว่างครั้งครั้งที่สองแล้ว ทำร้ายบาดเจ็บปุ๊บก็ปล่อยตัวออกมา อ๋อ เคย
นายวิชาญก็ไปแจ้งความเอาไว้ตอนนั้นรู้เสียไปที่สอนออุดมศุกร์หลังเกิดเหตุครั้งนั้นทำให้วิชาเนี่ย
ต้องพาลูกพาเมียเนี่ยไปหลบนะฮะที่ไปอยู่สุพรรณบุรีเนี่ยไปหลบตัวอยู่ที่สุพรรณบุรีประมาณ สองสาม เดือนแล้ว
ก่อนในที่สุดแล้วเนี่ยวิชัดก็มาถูกฆ่าตายอย่างโหดเขี้ยมเนี่ยแหละ
บอกคุณแม่เขาบอกคุณวิชาน่ะนะคะเขาบอกคุณแม่เขาว่าเออพอดีเขาจะไปเคลียร์สะสางเรื่องกับเพื่อนหน่อยเขาจะบวช
กำลังจะบวชอีกอาทิตย์เดียวจะบวชแล้วก็เลยบอกว่างั้นก็มากรุงเทพพอมากรุงเทพอีกทีนึงก็กลายมาเป็นข่าวนี้
แต่เห็นแบบว่าเพื่อนบ้านในระแวกตรงแถวนั้นที่เป็นที่เกิดเหตุอะค่ะเขาก็เห็นรถคันนี้มาจอดอยู่บ่อยๆอาทิตย์หนึ่งอาจจะมาสักทีนึงเห็นอยู่เนี้ย

เห็นเห็นมาอยู่เรื่อยแต่ไม่ได้มาจอดที่นี่ประจำ ค่ะ
อะไรประมาณอย่างนั้นคงมีอะไรแอบแฝงก็ต้องรอตำรวจติดตามกันต่อ
เพราะว่าแกไม่ได้โดนครั้งนี้ครั้งแรกนี่คะ
แล้วตอนนั้นลูกชายจะสลบเนี่ยก็เหมือนแบบว่าจะโดนถอยทับซ้ำด้วยซ้ำไป

พอดีนะวินจักรยานยนต์เนี่ยรับจ้างเขามาเห็นก่อน

ถ้างั้นเขาก็จะขับรถเหยียบมาแล้วรอบนึง
แล้วก็มาโดนลุมทำร้ายแต่ก็รอดชีวิตมาได้
นะฮะจนครั้งนี้แหละ ครั้งที่สามพอดี

รยาของผู้เสียชีวิตเองที่มีลูกด้วยกัน
ที่ลูกสองขวบอะนะคะลูกขวบสามเดือนลูก
ขวบกว่าเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้แบบรู้เรื่องอะไรเลย
ว่ามีเรื่องของแบบว่าบุคคลที่สามเข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เพราะตัวเขาบอกว่าเขาก็อยู่อีกจังหวัดหนึ่ง
เขามาเลี้ยงลูกเขาอะเขาก็เลยไม่ได้รู้ว่าแบบเกิด

เดี๋ยวดูว่าตำรวจจะว่ายังไงนะคะ
มาค่ะคุณผู้ชมคะวันที่ยี่สิบสี่นี้นะคะเขาบอกว่าจะหนาวอ่า

เขาบอกว่าพยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากนี้ไปนะคะ
บริเวณความกดอากาศสูงนะคะหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนเนี่ยนะคะ
จะปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะก็ทำให้ประเทศไทยตอนบนเนี่ย
มีอุณหภูมิที่สูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะคะ
แล้วก็มีหมอกในตอนเช้าส่วนบริเวณยอดดอยนะคะ
แล้วก็ยอดภูเนี่ยยังมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะคะ
ลมตะวันออกกำลังปานกลางนะคะที่พัดคลุมอ่าวไทยทั้งหมดเนี่ยนะคะ
แล้วก็ภาคใต้เนี่ยจะมีกำลังอ่อนลงนะคะ
ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างเนี่ยจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ทั้งนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะคะ ลมตะวันตกนะในระดับบนเนี่ยนะคะ
ปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะจะทำให้อากาศตอนบนของเราเนี่ย
มีอุณหภูมิที่ลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะคะ
ก็จะทำให้มีหมอกตอนเช้านะคะ
ส่วนเรื่องอาจารย์ฝุ่นค่ะ ฝุ่นละออืงเล็กๆนะคะอ ม
ข่าวไม่ดีค่ะเขาจะสะสมอีกมากขึ้นค่ะ

ก็ระวังเอาไว้ก็แล้วกันนะ
คาดเนี่ยนอกจากโควิดแล้วเนี่ยยังกันฝุ่นได้ด้วย

ปอดอักเสบเล็กเลย ฝุ่นอยู่ ทำไมอะ
เอาความจริงว่าตอนนี้ฝุ่นรุนแรงมากแต่เราไม่ได้แบบว่าเออ
ใช่ทีแรกพี่ผัดตกใจเหมือนกันนะอุ๊ยเป็นไร
ปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่ใช่ปอดผู้ผิดหลอดลมอักเสบเกิดจากฝุ่น
แก่ไงรับง่ายเขาบอกว่าให้ระวัง ต้องระวัง
ก็โดนไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะลูกหลานใครก็แล้วแต่ที่ออกจากบ้านนะคะ
จากโควิดแล้วต้องกันฝุ่นไว้ด้วยอย่าเอาลงนะ
เพราะว่าเนี่ยอย่างที่เขาบอกนะคะอาจจะมีเพิ่มขึ้นสะสมขึ้นอีกจ้า
ค่ะ นี่เขาบอกว่าสบคบอกว่ามีนาคมนี้เนี่ยลุ้นไทยจะเปิดประเทศแล้วค่ะ
ต่างชาติกลุ่มที่แบบฉีดวัคซีนให้เข้ามาเที่ยวทันไตรมาสที่๓

ซึ่งนายยุทธศักดิ์สุพศรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ก็เปิดเผยว่าหลังจากที่ได้มีการหารือกับสอบคอชุดเล็กแล้วเนี่ยนะคะ
ถึงแนวทางการดึงนักท่องเที่ยวกลุ่มที่ฉีดวัคซีนแล้ว

ซึ่งทางสวบคได้เสนอสามแนวทาง
ให้กับทางกระทรวงสาธารณสุขไปหาคำตอบแล้วก็รีบมาสรุปกัน
คือหนึ่งผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว
เป็นรายบุคคลหรือว่าคณะจากประเทศต้นทาง
จะเดินทางเข้าไทยได้อย่างไรในกรณีที่ประเทศไทย

นี่ข้อที่หนึ่งนะคะต้องหาคำตอบเรื่องนี้ก่อน
ผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนจากประเทศต้นทาง
ที่มีการฉีดวัคซีนอย่างแพร่หลายแล้วเนี่ย

ในกรณีที่ประเทศไทยยังไม่มีการฉีดวัคซีน
ทั้งประเทศต้นทางแล้วก็ประเทศไทย

ประเด็นง่ายคือไทยต้องฉีดวัคซีน

มันใช้เวลาอีกนานนะคะ สิ้นปีเลยเหรอ
สิ้นปีจะได้ฉีดครบหรือเปล่า แต่ถ้าทำได้ปลอดภัยแล้วนะ
ก็อยากให้เปิดประเทศแหละนะเพราะหลายอาชีพ
มันต้องเปิดแล้วพี่มีนาคมจะเปิด
แต่คำถามสามคำถามที่เมย์ถามหนึ่ง
ทุกอย่างมันคือคำตอบคือต้องฉีดวัคซีน
ถ้าสมมุติเราถ้าสมมุติใครติดตามการประชุมรัฐสภาเนี่ย

กุมภายี่สิบสี่มีนาล็อตที่หนึ่งมาถึง

เพราะฉะนั้นล็อตที่หนึ่งมามันแค่เท่าไหร่
รวมแล้วแค่แสนกว่าโดสสองแสนกว่าโดสสองแสนโดส
แสนโดสคนหนึ่งใช้สองโดสอย่างต่ำ ใช่
ถูกต้องป่ะก็เท่ากับหนึ่งแสนคน
มาอีกทีนี่คือประมาณช่วงกลางพฤษภามิถุนาจะมีอีก ยี่สิบหก ล้านโดส
แล้วก็มาอีกทีสามสิบห้าล้านโดสซึ่งก็จะประมาณช่วงกลางปี
ก็อาจจะต้องรอไปแบบกลางปีไปแล้ว กลางปีแล้วหลังจากนั้นปุ๊บ
กว่าที่ประเทศไทยที่ความฝันของเราคือประเทศไทยของเราจะผลิตเองเนี่ย

มิถุนาปุ๊บไอ้นั่นแหละที่เราจะมาผลิตกันเองที่เราฝันกันว่า
เพราะตอนนี้วัคซีนมันเป็นกันทั้งโลก
ให้ปีนี้นะให้ปีนึงเนอะ
ก็ภาวนาอย่างนั้นนี่ทางด้านรองผู้ว่าการด้านตลาดยุโรป
คุณสิริปกรณ์เชี่ยวสมุทร
ก็กล่าวบอกว่าทางสมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศ
ก็มีสมาชิกกว่า สองร้อย สายการบินทั่วโลก
ขณะนี้มี สี่สิบสอง สายการบินเขามีการทำข้อตกลงกัน
ฉีดวัคซีนแล้วนะจากนั้นเนี่ยคุณจะได้รับสิทธิ์
ไม่ต้องไปตรวจเพิ่มก่อนจะขึ้นเครื่อง
ซึ่งจะเริ่มในเดือนมีนาคมนี้
แล้วก็น่าจะเห็นนักเดินทางกลุ่มนี้เพิ่มมากขึ้น
เพราะหลายคนถ้าได้มีการฉีดวัคซีนแล้วเขาก็จะทำตัวข้อตกลงนี้
ซึ่งยังต้องการความชัดเจนของนโยบายทางภาครัฐส่วนของเรา

เพื่อจะดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทย

แต่ถ้านโยบายมีความชัดเจนภายในเดือนมิถุนายนนี้
คาดว่าจะดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวในไตรมาสที่สี่ของปีนี้

แล้วก็จะได้มีหลายอาชีพที่เขาจะได้ลืมตาอ้าปากเนาะ

คุณสงกรานเขาบอกว่าเกลียนคีย์บอร์ด

เห็นเขาบอกว่าแล้วอภัยแล้วต่อกันไม่ใช่เหรอ?

ว่าใครเป็นพิธีกรสามแซ่บคนใหม่
ก็มีคนไทยเข้ามาว่าเป็นมดดำด้วยซ้ำไป

มีคนจะไปถามกันเยอะเหลือเกิน

มีคุณไอซ์อภิษดาอะไรแบบอย่างนี้
ซึ่งวันนี้ขอเปิดตัวพิธีกรสามแซ่บอย่างเป็นทางการนะฮะ

ก็คือพิธีกรคนนั้นคือคุณกัญชัยกำเนิดพลอยฮะ

วันนี้เรามีวิทยาของคุณกัญชัยกำเนิดพลอย

นี่คือบรรยากาศจากรายการสามแซ่บนะฮะ

นะฮะนี่ก็คือบรรยากาศสดเทปแรกของสามแซ่บวันนี้นี่
คุณหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอยก็ไปทำหน้าที่รับเชิญในช่วงนี้นะฮะ
ในรายการสามแซ่บ ไม่นางเคยทำวาไรตี้อยู่แล้ว โอเคนะ
ตั้งแต่ราตรีสโมสรอะไรอย่างนั้นพี่หนุ่มก็แบบนะ
ต้องไปทำนิดนึง ลองฟังเสียงสักนิดนึงฮะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลย นะฮะเพราะว่า ไม่คิดมาก่อนจะต้องกลับมายืนตรงนี้อีก
ใช่สิ คือที่ตรงนี้มันเป็นที่ของพี่มาก่อน
มันเป็นแบบนั้นเพราะว่าพี่เนี่ยทำ นี่ เออน่ารักเชียว
ก็คือจริงเมื่อก่อนนางทำราตรีสโมสรก่อนมาเปลี่ยนเป็นสามแซ่บนี่แหละ
เนาะว่ากันไปไปที่สงการสักนิดอยู่ไหนแล้ววะ สงการแมทเหรอ
สงการ หาหน่อย ของพี่ไปไหนอะ สงการเนี่ยเกี่ยวกับว่าที่แบบมีคนไปด่าแนทนั่นแหละ
ใช่ แรงเนาะนะแล้วก็พูดต่อไปต่อกันมาเนี่ย
ตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจนางก็โดนกระแสอะไรมากมายไป
ก็ฝ่ากันมาได้เยอะแล้วเนาะนะตอนเนี้ยล่าสุดสงการเปิดเผย
รู้สึกว่ามันยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วก็
ไม่ฟ้องร้องด้วยอันนี้ทำถูกเพราะมันเสียเวลา
ซึ่งตนไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ไม่ค่อยใส่ใจอยู่แล้ว
เนื่องจากทุกวันนี้คนเราก็ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยสร้างสรรค์กับกันอยู่แล้วนะฮะ
แต่กับแมทเนี่ยเขาไม่ค่อยแฮปปี้กันสักเท่าไหร่
ตั้งแต่อินบล็อกทิ้งเบอร์ติดต่อไว้อีกฝ่ายก็ไม่มีการติดต่อกลับมา

พร้อมฝากไปถึงนักเลงคีย์บอร์ดถ้ามีเรื่องอะไรก็มาคุยกัน
เพราะตนเนี่ยมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง

มันเป็นการกระทำของเด็กเขาทำกัน

ก็แบบเนี้ยก็เอามาด่าเขาซะแบบว่า รุนแรงบอกเนี้ย เสีย
แมทเคยไปขายตัวขนาดนั้นเคยไปนอนขนาดนี้

เคยมีเพื่อนคนหนึ่งเขาตามจี้จี้จี้เอาจนได้
ผู้ใหญ่ก็มีนะเกษียณด้วย จริง ไม่
คนที่เข้ามาด่าเขาเนี่ยเขาก็จะเอา
คนว่างคนว่างคุณคิดดูเธอมุติเขียนไปทั้งวันทั้งคืน
พิมพ์อะไรไปมันก็ตอบกลับมาคุณคิดว่าถ้าคนไม่ว่างเขาจะทำได้เหรอ

ถูกป่ะแต่หมายถึงว่าอันนี้ก็คือตอนแรกคุณสงการก็ของขึ้น
ยิ่งขึ้นเขาก็ยิ่งเอาใหญ่เลยไง

เพราะว่าการก็พูดชัดเจนว่าเสียเวลา

สงการมันปลดประจำการคุณแล้วเป็นธรรมดาครับ
ฟิเจอร์ลิ่งกันทุกวันก็ย่อมเบื่อเป็นธรรมดาขนาดแอปสวยเรียบร้อยดูมีค่าสง่างาม
มันยังทิ้งได้นับภาษาอะไรกับผู้หญิงทรงล้านแบบคุณ
ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยก็ปรึกษาผมได้นะครับ
จะให้ผมไปรับดูแลก็ยินดีครับแต่ข้อ ไม่ ขอไม่ผูกพัน แต่ขอ ไม่
แล้วก็ผูกมัดไอ้การก็ขึ้นสงการก็ขึ้นคืออะไรครับ
คุณมีปัญหานัดกับผมได้นะครับคุณจะมากี่คนไม่ใช่ปัญหาครับ
ขอให้มาจริงนะปรากฏว่าต่อกันไปต่อกันมานะครับ
ถึงขนาดเขาบอกว่าขึ้นถึงขนาดบอกว่าโอ้โห
สงการไปทิ้งเบอร์ส่วนตัวเนี่ยให้เขา inbox มาด้วยซ้ำไป นะฮะ อืม
เขาก็ไม่จบไอ้การคุณสงการพิมพ์เขาก็เสี้ยกลับเสี้ยกลับ
ปรากฏว่าเขาถามว่าคุณสงการด่าเขายังกับเขาไปฆ่าบุพการีคุณ
ลูกผู้ชายเขาไม่ด่าผู้หญิงกันหรอกเปลี่ยนใจไปนุ่งกระโปรงไหม
เขาบอกว่าคุณแมทเขาก็เลยตอบว่าเฮ้ย หัวใจทำด้วยอะไรอะ
ท่านจบจากมหาลัยดีบางท่านมีชีวิตหน้าที่การงานที่ดี
ท่านเป็นครูเห็นได้แต่ส่ายหัวพร้อมกับบอกว่าอมิตพุทธนี่ไง ก็คือ ถ้าสมมติไปกันมาก็คือเขาก็ตอบโต้ไปมาทางไหนพิมพ์ไปเขาก็พิมพ์กลับมาไงจะ อืม อืม

ฉ่ำๆ ต้องลองใช้ดู ไปเรื่องคุณดิวอริสรานิดนึงค่ะก็ตอนนี้ก็มีกระแสล่าสุดที่เป็นประเด็นความรักกับหวานใจหนุ่มเซบาสเตียนที่เกิดแบบรักสะดุด
ด้านคุณดิวเองเขาก็มีการแชร์ข่าวของตัวเองลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวของเขาอะนะคะก็หลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็น
มีทั้งส่งกำลังใจให้แต่งานนี้ก็ไม่วายมีดราม่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งเขาคอมเมนต์บอกว่า
ถ้าไม่ปรับการใช้ชีวิตคิดว่าคำว่าคู่ครองคงเป็นไปไม่ได้อีกนานครับสวยมีตัวเลือกแต่มันมีเส้นของศีลธรรมอยู่ครับ
จงเลือกเอาเถอะครับเพราะนั่นมันชีวิตคุณซึ่งเจ้าตัวคุณดิวเองก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปตอบกลับทันทีเลย
บอกว่าก่อนที่จะสอนให้คนอื่นรู้จักศิลธรรมถามตัวเองก่อนดีไหมว่าสิ่งที่ทำอยู่มันถูกแล้วจริงเหรอ
ถ้าอยากเผยแพร่ศิลธรรม รบกวนไปเผยแพร่ในพื้นที่ของตัวเองจะดีกว่า
ดิวจะเข้าใจในจุดประสงค์ว่าต้องการสอนศิลธรรมไม่ได้มีนัยยะอื่นผสมขอบคุณค่ะ

ก็ไม่รู้เลยที่มีคุณแอร์บอกก็บอกว่าก็ไม่รู้ยังไงกับเพื่อนเหมือนกัน

อืม อ้าวหมดเวลาแล้วพรุ่งนี้น้องเมย์มาป่ะ

พรุ่งนี้พิธีกรสามแซ่บจะมานั่งอ่านข่าวใส่ไข่ด้วย